ก่อนอื่นไปดูเรื่องราวของเหตุระทึกที่เกิดขึ้น
มีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเขาเสียหลักตกข้างทางไป
แต่ว่าตกไปไม่แค่นั้นไฟลุกท่วมทั้งคันเลย
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยนะครับ

เปลวไฟได้ลุกไหม้ท่วมรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
หลังประสบอุบัติเหตุเสียหลักตกข้างทางไปแล้วก็ยางระเบิด

หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้า ก่อนถึงย่านพุทธมณฑลสาย แปด หมู่ หนึ่ง ตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
สร้างความตื่นตกใจให้กับประชาชนที่ขับผ่านไปผ่านมาอย่างมากทีเดียวหู

เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิง

เพลิงลุกไหม้แล้วก็วอดไปที่ส่วนหัวของรถเสียหายทั้งหมดนะครับ

นายชัยวัดแก้วประสิทธิ์

ตำบลศรีสะทองอำเภอนครชัยศรี

ทางปกติเหมือนทุกครั้งที่ไปค่ะขณะที่กำลังกลับรถพอจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
รถบรรทุกที่วิ่งมาทางขวาเนี่ยเขาเบียดเข้ามาก่อนตัวเขาเองเนี่ย
กลัวว่าจะไปเฉียวไปชนก็เลยหักหลบเล็กน้อยแต่ว่าจังหวะนั้นรถมันเสียหลักไปแล้ว
มันตกขอบทางไปแล้วนะฮะทำให้ถูกกระแทกอย่างแรง
แล้วยางของรถพ่วงที่เป็นตัวพ่วงมันระเบิด
เสียงดังมากเลยก่อนที่จะลุกไหม้อย่างเร็วมาก
เดี๋ยวไฟไหม้ที่ยางก่อนก็เลยรีบจอดรถแล้วก็ลงมา
เพื่อจะหนีเอาชีวิตรอดแต่ว่าโชคดีนะฮะที่ตัวเขาเนี่ยรอดได้
ออกมาทันแล้วก็ไม่ได้บาดเจ็บตำรวจก็จะมีการสอบประคำทั้งคนขับรถคันนี้
แล้วก็รถบรรทุกอีกคันหนึ่งที่ที่ขับแซงมาด้านขวาที่เกิดที่จะไป
เฉียวชนกันนี่แหละว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเป็นอย่างไร
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ